รวมพลคนดวงเฮงมากองรวมกันอยู่ตรงนี้
เมื่อไหร่จะมีรูปพวกเราอยู่บนด้านหลังบ้างจัง
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยละกันค่ะว่าใครถูกรางวัลบ้าง
แล้วนี่คุณผู้ชม

ลงสอสอลงสอสอ ลงสอสอไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าไปหา ใช่ เออ

ถามแกก่อน ถามแกก่อนไหม แกก็จะอาจจะหันมาใครวะ ดอม
ไหนวะเบิร์ตไหนวะ นี่แหละค่ะกำนันเพ็ญค่ะ เออเออ
สมุทรสาครเขตหนึ่งค่ะก็ขึ้นแท่นเป็นคนดวงเฮงแหละ
โชว์ลอตเตอรี่ที่อยู่ในมือน่ะคิดดูสิ
เลขนี้หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามสี่ใบให้กับนักข่าวดู
ก็เลยถามไงกำนันเพลยังไงล่ะเนี่ย
เลขนี้ได้มาได้ยังไง กำนันเอ้ยกำนันเปลี่ยนนั่นเหรอ
สุขสรรค์ปีใหม่ผ่านมาหลายวันแล้ว ผ่านมาครึ่งปีแล้วกำนันใช่ไหม
กำนันบอกว่าผมตามเลขนี้มาสองงวดแล้วนะ
เพราะว่าผมเป็นตัวแทนผู้สมัครสอสอเพื่อไทยเขตหนึ่งสมุทรสาครใช่ไหม
ครับผมจับได้เลขสามและพักเพื่อไทยอะหมายเลขยี่สิบเก้า
ผมก็เลยซื้อสามสองเก้าซื้อมาทั้งสองงวดเลย
เน้นไปที่เลขสามไงงวดที่แล้วผมผิดหวัง
ซื้อไว้สักประมาณสิบชุด โอ้โห
สิบชุดแต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่มาถูกรางวัลนะแล้วเนี่ย
รับทรัพย์ไปเหนาะงวดนี้สี่ใบใบละหกล้านหกสี่
ล้านนะแหมถึงเป็นสอสอสอบตก
แต่ได้รางวัลแบบนี้ก็บอกว่าเอาวะ
เออค่อยแบบมีกำลังใจยิ้มออกหน่อยนะ
เดี๋ยวผมจะไปกินกาแฟที่ร้าน เออ เออไปด้วย

อันนี้แค่กำนันกำนัน เคนเออ
ณเดชน์ ณเดชน์ถูกหวยคุณผู้ชมมาถูกลอตเตอรี่สิบสอง ฮะ
ล้าน ตายแล้วไม่ต้องเล่นละครแล้วอะ น้าเดชนะไม่ใช่ณเดชน์
โอ้โหแล้วออกเสียงซะคนไหนนี่คนคนซ้ายใช่ไหม
ชื่อจริงคือนายเดช นายเดช ผ่องแผ้วครับ อ๋ อ
อายุหกสิบห้าปีน้าเดชเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำในตลาดสายหยุด
เออแล้วก็ตั้งแผงขายลอตเตอรี่คือแกขาย เองด้วยนะเออ ครับค่ะ
ขายเองด้วยแล้วก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับสองใบ
รับไปสิบสองล้านบาทน้าเดชบอกว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ย
ลอตเตอรี่ค้างแผงขายไม่ออกตั้งร้อยเจ็ดสิบใบ
ก็เลยเอามาตรวจดูก็ได้วะเออเผื่อได้เอง
ปรากฏถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือสามตัวครับ
ก็ตอนแรกหวังแค่สองตัวหรือสามตัวนะดันไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยให้ลูกสาวพาไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพมารับเงินวันนี้แหละวันนี้แหละ
ณเดชน์ไปแถวไหนเดี๋ยวไปด้วย เงินที่ได้ณเดชน์จะเอาไปทำอะไร
แน่นอนไม่ได้ใช้กับยาย่าครับน้าเดชน์เนี่ยจะเอาเก็บไว้ใช้บั้นปลายชีวิตครับ โอ้โห
น้าแกบอกแกไม่ได้มีหนี้สินอะไรแต่เมียมีอยู่
ส่วนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ เพชรชบูรณ์อย่างพี่สมณีนะ
ไม่แน่ใจอ่านชื่อท่านถูกหรือเปล่าอายุหกสิบเอ็ดปีก็ดวงเฮงเหมือนกันนี่
พี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบก็รับไปสิบสองล้านเหมือนกัน
เขาบอกเขาซื้อตามความฝันที่มียายแก่เนี่ยมาบอกให้เอาไข่แปดฟอง
และข้าว ข้าวสารข้าวสารขึ้นหิ้งถวายพระ ข้าวสารเหรอ
ก็เลยตีเลขอะไรเนี่ยคนแก่ทำไมแก่เป็นเลขเก้าอ๋อแก่เก้าแก่เก้าโอเค
คนแก่เป็นเก้าแล้วกัน ไข่ ไก่เป็นศูนย์ จำนวนฟองกับแปดฟอง อ่า ไข่ อ่า
ก็ตีเป็นเลขแปดแล้วก็เลขสาม แปดกับสามมันเหมือนกัน แปดกับสามไง
หวังจะถูกเลขท้ายสามตัวแต่ดันได้ รางวัลที่หนึ่งมาครับ อ๋อ
เงินที่ได้มาพี่ทำอะไรเป็นทุนการศึกษาให้หลานห้าคนครับ